เช่นเดียวกันนะครับก็ยังมีความน่ารักของทีมชาติไทยเหมือนเดิม
ว่าจะไปเก็บตัวที่ไหนนะครับที่กิเลวัลเล่หรือว่าเก็บตัวต่างประเทศนะครับ
ถ้ามีวันเกิดของใครคนนั้นจะต้องโดนแบบนี้
แต่ว่าที่นี่โดนไม่หนักเท่าที่ประเทศไทยนะครับวันเกิดของสินทวีชัย
และอีกหนึ่งเรื่องนะครับการเดินทางไปเชียร์ทีมชาติไทยของแฟนบอลไทยที่ไปกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนครับ
สังเกตดูให้ดีนะครับจะมีอารมณ์ระแวงแล้วก็ดูแบบนี้แหละครับ
คือก่อนเดินมาเนี่ยมองหน้ามองหลังแล้วว่าต้องโดนล็อกตัวแน่

แต่สุดท้ายเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดว่าที่ไทยเนี่ยจะมีไข่ด้วยไข่ดิบนะครับ

หน้าเสียเลยครับสินทวีชัยสามสิบสี่ปีนะครับปีนี้
ผู้รักษาประตูมือสองทีมชาติไทยจากสโมสรสุพรรณบุรีนะครับ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันที่ดีของเขา
เพราะว่าวันเกิดปีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจะไปเป็นกำลังสำคัญของทีมชาตินะครับ
รับใช้ชาติในช่วงเวลาที่ตัวเองมีวันเกิดพอดีครับ
แล้วดูล็อกกันหลายคนนะ เล่นกันแบบนี้เลยเพราะว่าตัว

เพราะฉะนั้นบรรยากาศแบบนี้ก็ผ่อนคลายลงไปบ้างล่ะ

ก็ แน่นอนครับก็
ตอนนี้ มาในนามทีมชาติก็อยากจะมอบของขวัญให้กับคนไทย

แล้วก็เข้ารอบบอลโลกในรอบต่อไปครับผม

ไปดูเรื่องราวของแฟนบอลกันบ้างนะครับ
แฟนบอลไทยเมื่อวานนี้จำนวน ยี่สิบสี่ คนครับก็เดินทางไปให้กำลังใจทีมชาติไทย
ที่จะทำศึกกับทีมชาติอีรักษ์ไปถึงประเทศอีหลาเลยนะครับ
ซึ่งก็มีหลายกลุ่มที่มาจากสตูนบ้างสงขลา
จากนี้ยังมีแฟนบอลผู้หญิงด้วยนะครับเดินทางไปเชียร์กันสามคน
แล้วก็ได้รับอนุญาตจากทางการอีรานแล้วว่าใน ทั้งสามคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย
จะสามารถเข้าสนามได้นะครับซึ่งคาดว่าตอนนี้เนี่ย
แฟนบอลไทยทั้งหมดน่าจะเดินทางไปถึงอีรานแล้วด้วย
แจ้งให้ทราบกันหน่อยนะครับเรื่องของกฎของประเทศอีราน
ก็เขาห้ามผู้หญิงเข้าสนามฟุตบอลนะ
แต่ว่าแฟนบอลกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้รับการอนุญาตจากทางการอิหร่าน

ความตั้งใจคือ ในสนาม มี
ทีมชาติไทยจะต้องไม่ไร้เสียงเชียร์ครับ
ทีมชาติไทยสู้ๆ.
เนี่ยพูดไทยชัดนะมาร์คกอสเตอร์
ตันแล้วก็มาร์ชวอเซอร์นะครับทั้งหมดพูดว่าไทยแลนด์สู้ๆนะครับก่อนจะให้กำลังใจนักเตะไทย
แล้วก็บอกว่าขอให้ทุกคนนั้นทำหน้าที่ให้ดีที่สุดสำหรับเกมนี้
แล้วก็หวังว่านะครับทีมไทยจะทำได้เหมือนที่เลสเตอร์ทำได้

เฝ้าเสาให้กับทีมชาติออสเตรเลียก็บอกนะครับ
ขอให้ทุกคนทำดีที่สุดในเกมนี้แล้วก็ผ่านอีรักษ์ไปให้ได้
เพื่อเข้ารอบสู่บอลโลกรอบคัดเลือกต่อไปครับ
เพราะว่าแกว่างไงฤดูกาลนี้ลงไปสามนัดเอง แต่ลงในเกมลีกครับนะพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้ลงเลยเออ ครับเป็นจอมเก่าไปแล้วนะครับ อ่าโปรแกรมนะครับวันนี้สามทุ่มนะครับ อิรักเจอกับไทยที่ฟาสเตเดียมนะครับกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านนะครับส่ง
แรงใจเชียร์นักเตะไทยนะครับเล่นเพียงแค่เสมอ
นั้นก็จะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มแต่ถ้าเกิดแพ้นะครับ
แพ้ไม่เยอะเนี่ยก็มีโอกาสในการเข้าสู่รอบสุดท้าย
ในฐานะทีมอันดับสองที่ดีที่สุดครับ